คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ทางครอบครัวของผู้เสียหายเข้ามาร้องขอความเป็นธรรม
เพราะกลัวว่าคดีจะไม่คืบหน้านะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนค่ะ
ที่มีสาวธอมทะเลาะกับแฟนสาวของตัวเอง
เอาเสื้อผ้ามาโยนโยนกองกองเอาทินเนอร์ราดราดใส่เสื้อผ้าแล้ว
ก็ราดใส่แฟนสาวด้วยจุดไฟเผา กองเสื้อผ้าก็ไฟลุกพรึบตัวแฟนสาวก็ไฟลุกพรึบจุดไฟเผาเขาทั้งเป็นเลยอะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อ่อนนุชนะคะในกรุงเทพนี่แหละจากเหตุการณ์นี้ค่ะแฟนสาวก็คือได้รับบาดเจ็บคือเจ็บหนักเลย
แต่ว่าทางครอบครัวของคนเจ็บเนี่ยเขาบอกว่า

มีพี่ชายเป็นทหารยศใหญ่
กลัวว่าคดีจะไม่ได้รับความเป็นธรรม

สองสาวธอมคนก่อเหตุเนี่ยค่ะถูกแจ้งข้อหาแค่เหมือนกับวางเพลิงอะ
คนนี้ใช่ไหม ก่อเหตุอ๋อเขาก็เจ็บเหมือนกัน ใช่ เขาเจ็บ
แต่เหมือนโดนข้อหาแค่วางเพลิง แต่คุณเป็นคนเอากองเสื้อผ้าไว้แล้วก็น้ำมันราดแล้วจุดไฟ
ใช่ทางฝ่ายแฟนสาวเขาที่เจ็บหนักกว่าเนี่ยครอบครัวเขาเลยบอกว่า
อย่างนี้มันพยายามฆ่าไม่ใช่เหรอเพราะว่าเจตนาคือจุดไฟเผาแฟนอะ
ไม่ได้เผาเสื้อผ้าสามค่ะเรื่องของการดูแลเรื่องของค่ารักษาพยาบาล
คนก่อเหตุก็ต้องช่วยออกนะช่วยจ่ายสิเขาไม่มีสตังค์
ในการดูแลรักษาพยาบาลต้องนอนโรงพยาบาลอีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนนะคะยี่สิบแปดพฤศจิกายนนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในชุมชนดาราฉายซอยอ่อนนุษย์สี่สิบหก
ย่านสวนหลวงกรุงเทพนะคะ

ผู้หญิงที่ถูกไฟเผาเนี่ยนะคะที่นอนเจ็บอยู่เนี่ยนะคะ

ใช่คือเหมือนหนังหลุดหนังเปิดไปหมดเลย
คือญาติเขายืนยันว่ายังไงเนี่ยคือตั้งใจเผาเขาแน่

นางสาววรวรรณจันสวยหรือบัวค่ะอายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะ
ส่วนคนก่อเหตุที่เป็นธอมค่ะ
ชื่อว่านางสาวมาลัยทองทองทักษิณหรือเรไรอายุสี่สิบแปดปี
ทีมข่าวไปคุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์
นางศรีจันทร์แก่นกลางเขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ

ธอมจะเดินออกจากห้องไปแล้วก็กลับมาพร้อมถังทินเนอร์
แล้วก็เอาเสื้อผ้ามากองไว้หน้าประตูราดทินเนอร์ใส่เสื้อผ้า
สาดทินเนอร์ใส่แฟนสาวแล้วก็จุดไฟอะ
จุดไฟเผาเขาเสร็จสาวธอมคนที่ก่อเหตุก็วิ่งหนีไป
ค่ะ คนนั้นเขาก็นี่นะผ้าตรงนี้นี่กองหนึ่งนี่กองหนึ่งใช่ป่ะนี่นี่ มานี่มานี่มานี่ นี่ ผ้ามีสองกองใช่ป่ะอันนี้กองหนึ่งอันนี้กองหนึ่ง อันนั้นเขาทำปกติแต่นี่มันมันไม่ปกติ ก็คือตั้งใจเอาผ้ามากองไว้ กองแต่น้ำมันเนี่ย ป้าเห็นตอนที่คนนั้นเขาเขาสะบัดใจกองนี้กองนี้
แต่ตอนจุดไม่เห็น เห็นตอนเขาเทใส่ผ้าเทแต่ผ้า
แล้วบัวเขาก็หอบผ้าด้วยแล้วเขาก็เขานี่ด้วยไงก็โดนบัวด้วยไง
นหมดเลย นี่ พอไหม้แล้วทำยังไงตอนนั้น

เราก็บอกอุ๊ยตายแล้วกูยังเอาตัวไม่รอดมึงไม่นึกในใจ

เมาควันไฟด้วยเมาเบียร์ด้วยอะไร
ป้าแกก็เมาหลายอย่างเลยช่วงนั้น

เขาเลยเล่าได้อย่างออกรถออกชาติเพราะเขาอยู่ตรงนั้นไงเขาเห็นกับตา
คือแม้ว่าคุณจะบอกว่าเอาทินเนอร์เนี่ยเทเข้าไปที่กองผ้าเนี่ย

ถูกต้องคือเจตนาไม่ใช่แค่จะจุดไฟที่กองผ้าไง

ถูกต้องเพื่อนบ้านบอกว่าทั้งสองคนนะคะทั้งตัวผู้หญิงกับตัวธอมเนี่ย

มีอาชีพขายกับข้าวที่ผ่านมาเขาก็ชอบดื่มเหล้ากันทั้งคู่
แล้วก็เมาทะเลาะกันบ่อยแต่ไม่ถึงขั้นลงไม้ลงมือรุนแรง
ไม่คิดว่าจะทะเลาะกันถึงขั้นจุดไฟเผาแบบนี้
ประมาณห้าโมงอะใช่ป่ะก็ได้ยินเสียงคนร้อง คนร้องช่วยด้วย
เสร็จแล้วเราก็คิดว่าเขาตีกันตามปกติเราก็ไม่ได้สนใจอะไร
จังหวะมาเห็นธอมเขามานั่งอยู่ข้างนอกมาสลัดสลัด
แล้วพี่ก็เลยมองขึ้นมาอ้าวไฟไฟมันลุกสู้ควันมันลุกเต็มเลยตรงตรงเนี้ย
พี่ก็เลยบอกเพื่อนพี่ว่าเอ๋ควันลุกเต็มเลยอะ
ไปดูกันก็เลยออกมาดูพอดูฟันมันกำลังขึ้นขโมงเลย
แต่พี่ไม่รู้ว่าคนเจ็บอยู่ข้างในแล้วเป็นอะไรเพราะพี่ไม่รู้เลย
แต่รู้ว่าคนนี้เขาบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยยายบัวอยู่ข้างใน
แต่เขาออกมาไม่ได้เพราะว่าควันมันลุกอยู่ข้างหน้า
พอดับไฟเสร็จปุ๊บนี่ก็นี่ก็บอกว่ามาช่วยก่อน
ยายบัวอยู่ในห้องน้ำ คือยายบัวอยู่ในห้องน้ำ
พ่อใหญ่เขาก็เลยไปอุ้มยายบัวออกมาก็นั่นแหละ
คือว่าแผล เป็นหมดแล้วเต็มตัวหมดแล้ว
อืม ทีนี้พอฝั่งญาติของคนเจ็บนะฮะ
ก็คือนางสาววรวรรณเนี่ยเขากังวลว่า
เขาจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของข้อหา
แล้วก็ความช่วยเหลือนะครับ ก็เลยต้องไปร้องขอความช่วยเหลือ
ใช่ค่ะแต่ว่าทีมข่าวเนี่ยได้ไปคุยกับพี่ชายของสาวธอมที่เป็นคนก่อเหตุนะคะ
อืมเขาก็เล่าให้ฟังนะคะว่าสาวธอมกับแฟนสาวเนี่ยคือทะเลาะกันบ่อยครับ
มีปัญหาเรื่องเงินเพราะว่าค้าขายไม่ค่อยดีก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นสาเหตุหรือเปล่า
แต่พี่ชายของสาวธอมที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าอ้าวก็สาวธอมอะ
เขาก็เจ็บเหมือนกันนะ ใช่ฝั่งสาวธอม อันนี้คือฝั่งสาวธอมใช่ไหม
พี่ชายของสาวธอมบอกว่าก็สาวธอมเขาก็เจ็บเหมือนกัน อ่าแล้วยังไง
ส่วนเรื่องของคดีพี่ชายของสาวธอมเขาบอกว่าไปปรึกษาพี่ชายที่เป็นทหารแล้ว
คือมีญาติเป็นทหารจริงจริง แต่พี่ที่เป็นทหารก็บอกว่า ไปปรึกษา
ทหารเขาก็ไม่เกี่ยวก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนทางกฎหมาย
ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะครับ
น้องสาวก็เจ็บ เจ็บตรงไหนบ้างพี่ตอนนี้ยังอยู่ที่ไหน ไม่รู้เหมือนกันครับ
แต่เขาก็ไปรักษาตัวไหม้ตรงไหนบ้างรู้ไหมตรงขาครับขาแขนเหมือนกัน
นั่นก็เหมือนกับแฟนเขาแล้วแหละอาจจะเป็นเรื่องเงินมากกว่า
เรื่องเงินมากกว่าเพราะว่าแม่เขาช่วยตั้งเยอะแล้ว
ขายของที่มีเงินมากเงินแม่ไปลงทุนขายกับข้าวนะครับ
เอาเงินไปลงทุนขายกับข้าวขายแล้วก็ขาดทุนแล้วก็เจ๊งแล้วมาเอาไม่ได้
แม่ก็บอกว่าไม่ไหวแล้วเขาว่าอย่างนี้
ปกติเขาเป็นคนแบบนี้ไหมโอ้โหหัวแรงร้อนอะไรอย่างนี้
ครับไม่มีนะครับไม่มีครับก็ปีแรกก็เปิดเพลงแล้วก็ตบมือแค่นี้ ครับ
ถ้าตัวผู้หญิงร้าย แฟนเขาร้ายมากเป็นงูเห่าก็เนี่ยกัดคนไม่เลือก
อันนี้ก็เป็นคำพูดจากคนที่เป็นพี่ชายฝั่งของธอมอะนะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ด้วยกันสองคนเนี่ย ค่ะ
จริงแล้วเขาจะใครจะร้ายใครจะดีอะไรยังไงอะ แต่ถ้าดูจากอายุแล้วความจริงแล้วแหม
ก็ไม่ใช่น้อยกันแล้วล่ะนะเรียกสาวธอมสาวธอมเนี่ยอายุก็สี่สิบแปดแล้วนะฝ่ายคนก่อเหตุเนี่ย
คนเจ็บอายุห้าสิบเอ็ดนะฮะ วันนี้ญาติคนเจ็บก็คือทางน้องสาวนะน้องสาวได้ไปขอความช่วยเหลือด้านคดีความ
จากทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
น้องสาวบอกว่ากังวลว่าคดีจะเงียบ และกลัวว่า พี่จะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะรู้มาว่าฝั่งคู่กรณีมีพี่ชายที่เป็นนายทหารยศใหญ่ แล้วก็อยากให้แจ้งข้อหาเพิ่มไปถึงขั้นพยายามฆ่าไปเลย
เนื่องจากตอนนี้ฝ่ายของสาวธอมเนี่ยโดนแจ้งข้อหาแค่วางเพลิงเพียงอย่างเดียว
ส่วนอาการของนางสาววรวรรณนะครับตอนนี้ยังหนักอยู่นะครอบครัวก็หมดค่ารักษาพยาบาลไปเยอะ
จึงอยากให้อีกฝั่งหนึ่งในฐานะคนก่อเหตุเนี่ยมาแสดงความรับผิดชอบ
แล้วฝั่งนู้นเขาก็มีพี่ชายเป็นนายทหารใหญ่เราก็กลัวเขาว่าเรากลัวไม่ได้รับความเป็นธรรม
เราก็เลยพากันไปหาทนายเมื่อวานนี้ นะกับทนายก็เลยพาหลานไป ไปคุยกับทนาย
เราก็เลยติดใจเรื่องนี้เราก็อยากรู้ว่าคดีมันจะคืบหน้าไปถึงไหนไหม
เราจะได้รับความเป็นธรรมไหมแค่นั้นนะจ๊ะ
ต้องมาเยียวยาค่ารักษาพยาบาลให้เรามั่งเพราะตอนนี้ มันต้องรักษานานอะ
เป็นปีไม่รู้จะหายหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้เนอะ
ตอนนี้อยากช่วยค่ารักษาพยาบาลอยากให้ช่วยเรื่องนี้จ้ะ
ทนายรณรงค์ก็เลยบอกแบบนี้นะคะว่าลักษณะการก่อเหตุของสาวธอม
หรือคุณภาคภูมิใช้เรียกว่าป้าธอม ป้าธอม

คือลักษณะก็คือไม่ได้จงใจจะไปจุดไฟเผากองเสื้อผ้าไง
แม้ว่าเอากองเสื้อผ้ามากองก่อนก็ตามอะนะ
เจตนาคือจุดไฟเผาแฟนสาวมันคือพยายามฆ่า
มันไม่ใช่เรื่องของการวางเพลิงเผาทรัพย์
ต้องดูที่เจตนาไงคะเวลาจะแจ้งข้อหาทนายรณรงค์บอก
ต้องดูที่ความตั้งใจต้องดูที่เจตนา

แล้วตอนนี้แฟนสาวก็อยู่ที่โรงพยาบาล
ก็เลยกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมทนายรณรงค์เลยบอกว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะจะให้ทางครอบครัวของผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
ไปยื่นเรื่องที่กองบัญชาการตำรวจนครบาน
ให้มีคำสั่งเร่งรัดคดีและตรวจสอบสำนวนคดีใหม่
เพราะข้อหาที่ตั้งไปเนี่ยมันตรงกับความเป็นจริงหรือเปล่า
ตั้งข้อหาแค่วางเพลิงเผาทรัพย์อย่างนี้ค่ะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยคดีพวกนี้มันจะเกิดหรือไม่เกิดเนี่ย
มันก็ขึ้นอยู่กับเวลามีข่าวมีคดีแล้วก็มีเรื่องของการแจ้งข้อหาออกไปด้วยนะ
คือตำรวจเนี่ยต้องทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมานี่แหละ
แต่ถ้าแจ้งข้อหาเบาไปเนี่ย ไม่ได้ไปกลั่นแกล้งอะไรเขาเนี่ยนะ
แบบแจ้งหนักหนักแบบกลั่นแกล้งเขาเนี่ยคือคุณต้องแจ้งข้อหาให้แบบ
ให้คนเห็นข่าวแล้วกลัว อืมจะได้ไม่กล้าทำ
ใช่คือไม่ใช่แบบโอ้โหก่อเหตุกันขนาดนี้เฮ้ยโดนข้อหาแค่นี้เอง